ทุกวันลอยกระทงก็จะมีเรื่องของสีสัน
กระทงที่ดูแปลกตาแปลกใหม่
มีผู้ชมอย่างคุณสำรวมส่งภาพมาให้ผม

ลูกสาวเขาเอากะหล่ำปีหัวใหญ่

แล้วก็แบะออกมามันกลายเป็นเหมือนกลีบกุหลาบออกมาแบบนี้ฮะ
แล้วก็เอาดอกไม้เอาไปวางเอาทูบเทียนไปปัก
มันก็สวยดีเหมือนกันคุณผู้ชมมีไอเดียหรือเปล่าส่งมาบอกกันได้นะฮะ
แต่วันนี้เรามีไอเดียเรื่องของกระทงแปลกมาฝากกันหลายที่เหลือเกินนะครับ
เริ่มดูกันหน่อยจากเรื่องของกระทงไปดูกระทงสารเป๋าคุณผู้ชม
กระทงสาระเป๋ามีเหมือนกันแต่มันลอยได้หรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ แต่กินได้อะที่แน่ ไปดูไปดู เออ
นี่กระทงสาระเป๋าจากร้านแหม่มสาระเป๋าลาวาอยู่ที่นครสวรรค์
ลาวาซะด้วย เออนี่เออมันก็สวยดีนะคุณนะ
แต่มันน่ารักเขาทำเป็นดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
นะครับคือเจ้าของร้านคือนางสาวกระหนกลักษณ์ศรีลาครับ
เขาเอาแป้งสาระเป๋านี่แหละมาปั้นเป็นรูปเหมือนเนี่ย
ดอกกุหลาบตูมก็มีต่างนานาวางบนแผ่นแป้งที่แผ่เป็น
นะสิบยี่สิบนาทีออกมาปุ๊บนี่ก็สภาพแบบนี้เอาทูบเทียนปักให้สวยงาม
ขายใบหนึ่งก็แปดสิบเก้าบาทนี่แล้วปลากินได้ด้วยมันก็ย่อยสลายได้ง่ายนะฮะ
งานนี้คุณกระหนกรัฐนะฮะก็นำไปดูเนี่ย
เอาไปลอยให้ดูปรากฏว่าเฮ้ยปลาชอบ

คือลอยยังไม่ทันไปถึงไหนเกลี้ยงเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวปลาก็จะมาตุ๊บตับตุ๊บตับกันไป
ก็ลองดูอันนี้คือกระทงสาระเป๋านะครับ
ไปดูที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยค่ะ

เอาข้าวโพดสีค่ะคุณ
ข้าวโพดสีที่ใช้เป็นอาหารปลาตามท่าน้ำวัดต่างนี่แหละไหน

มีทั้งแบบดั้งเดิมมีทั้งแบบแฟนซี
เต่าก็มีมีเป็ดน้อยด้วย

เอามาแตะน้ำนะเขาไม่ใช้กาวนะคุณ

แค่นี้เสร็จแล้วคุณ มันติดกันเหรอ?

ตามสภาพของมันอยู่แล้วด้วยนิดนึง

เขาบอกว่าตอนนี้ผลิตแทบไม่ทันแล้วนะจ๊ะ
นี่ลูกเจี๊ยบน่ารักดี ลูกเจี๊ยบดูสิดูสิ
ลงใต้ไปดูที่สุราชธานีครับ

เขาบอกว่าเป็นกระทงขนมปัง

ก็เพิ่มเป็นขนมปังธัญพืช

สร้างสีสันความแตกต่างเข้าไปอีก
เจ้าของเขาก็บอกว่านี่นางสาวพัดสุมรีทองแก้ว
เขาก็เพิ่มกระทงขนมปังโรยธัญพืช
ทำเป็นรูปดอกไม้รูปเต่า

สีสันผสมด้วยสีผสมอาหารเข้าไป
สั่งซื้อเดี๋ยวนี้คนขายผ่านทางโซเชียล
เพราะว่าคนเราก็ช็อปผ่านทางออนไลน์มันสะดวกไงคะ
อันนี้มีคนสั่งผ่านทางเฟซบุ๊กมาสองเท่าตัวเลยนะครับ
บางทีหยิบผิดหยิบถูกก็กินนะเนี่ยเอาจริง

ข้อดีของกระทงธัญพืชก็สามารถเก็บได้หลายวัน
น้ำหนักเบาขายใบหนึ่งก็สิบห้าบาทเอง
อุ้ยน่ารัก ไปค่ะสุโขทัยต้นกำเนิดประเพณีลอยกระทง นะครับอืม
มีกระทงใบลานอุ้ยคุณสวยจังเลยอะสวยมาก
กระทงใบลานค่ะสวยงามหลากหลายรูปแบบ
มีเรือมีดอกบัวมีรูปหัวใจ
วางขายกันให้นักท่องเที่ยวได้เลือกสรรเลือกซื้อกัน

ราคาขายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็แบบนะคะ
เริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบบาทจะเป็นกระทงดอกบัวธรรมดา
แต่ถ้าวิจิตรมากไล่ไปราคาสูงสุดเนี่ยห้าร้อยก็มีนะคะ
นางประทุมตายมีแม่ค้ากระทงบอกว่า
กระทงใบลานเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว

เพราะว่ามันทำออกมาแล้วมันสวยมากจริงอะนะคะ
ซึ่งแต่ละปีเนี่ยทำกระทงใบลานมาขายเป็นพันกว่าใบก็ขายหมดเกลี้ยงเลยจริง
แน่นอนมีใบลานก็ต้องมีกระทงใบตองตามปกติ

ใบตรงใบตองการผลิตกันไปสวยงามทีเดียวปีนี้ก็ขายดีมากคึกคักมากเลย
นี่ก็ต้องไปหาใบตองที่สวนกันก่อน
อย่างสวนของนางวงจันเนยชนะที่ตะบนครองน้อยจังหวัดสุมราชธานี
เขาก็ต้องเร่งตัดใบตองในสวนไปมัดเพื่อส่งขายที่ตลาดให้ทันเทศกาลลอยกระทงนะครับ
แต่ว่าช่วงลอยกระทงความต้องการใบตองเพิ่มขึ้นสองเท่า

แสดงว่าคนก็นิยมที่จะลอยกระทงกันเพิ่มขึ้น
สร้างรายได้ให้กับเขาเป็นกรอบเป็นกรรม
ทางนี้ตำบลครองน้อยเป็นแหล่งส่งใบตองออกสู่ตลาด
แหล่งสำคัญของสุมราชและทำมานานกว่า ห้าสิบ ปี
คุณผู้ชมมีไอเดียกระทงแปลกอย่างไร
ก็ส่งมาบอกกันหน่อยว่าปีนี้จะทำอะไรไปลอยกัน
คือปีนี้ต้องบอกว่าเขาก็เน้นหนักเลยนะคะ
เรื่องที่อยากจะให้กระทงเหล่านี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
กระทงก็ดีโคมก็ดีเพราะว่าหลายปี

ภาพที่มันปรากฏตามมาเนี่ยคือขยะที่กองอยู่เต็มแม่น้ำไปหมดเลย